เมื่อสักครู่นี้ทิ้งท้ายเป็นภาพสสเต้มงคลกิจ
อันนี้คือทีมงานใหม่ของคุณแม่ที่รับเข้ามาสางคดีของคุณแตงโมต่อนะคะ
สสเต้บอกว่าเตรียมทีมทนายความแล้วขอเวลา สิบห้าถึงสามสิบ วัน
จะฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายคนบนเรือด้วยสองร้อยล้าน

นะคะสสเต้หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย
ยอมรับว่าแม่คุณแตงโมประสานให้พักไทยศรีวิรัย
และชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมดูแลคดีคุณแตงโม
เพราะแม่เชื่อว่าลูกสาวถูกฆาตกรรม
สสเต้บอกว่าได้เตรียมทีมกฎหมายไว้

มีที่ปรึกษากฎหมายอดีตอายการอาวุโส

ช่วยเขียนคำฟ้องต่อสารตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดเก้า วงเล็บ เจ็ด

ที่ผู้เป็นพ่อยื่นฟ้องคดีเอง

คือทีมดูแลคดีอาญาและทีมดูแลคดีแพ่ง
ซึ่งจะเรียกร้องค่าเสียหายสองร้อยล้านบาทค่ะ
ตอนนี้ได้หลักฐานบางส่วนแล้วแต่ยังไม่ครบ
แล้วการทำคดีครั้งนี้เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายใดนะคะ

เดี๋ยวเย็นนี้นัดกินข้าวกับคุณแม่

พร้อมกับแม่และนายอัจฉริยะด้วย
คาดว่า สิบห้าถึงสามสิบ วันจะสามารถยื่นฟ้องร้องคดีได้ค่ะ
นี่นะคะส่วนเรื่องโทรศัพท์มือถือ
ของคุณแตงโมที่แม่ส่งให้บังแจ๊ก
ทางสสเต้บอกถือเป็นสิทธิ์ของแม่
เพราะเจ้าของทรัพย์สินมีความตั้งใจจะกู้ ข้อมูลที่ถูกลบ ไป นี่ นี่
โดยเฉพาะช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีถึงยี่สิบสี่นาฬิกา
ของวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์วันเกิดเหตุนั่นแหละนะฮะ
ซึ่งถ้ากู้ข้อมูลในประเทศไทยคนกู้ก็อาจกลัวอิทธิพล
ก็คาดว่าใช้เวลาอีกสองวันกู้ข้อมูลเสร็จ
แล้วแม่อนุญาตเฉพาะรูปคุณแตงโมที่เกี่ยวกับคดี
ยืนยันว่าไม่มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
พอถามเหตุผลว่าทำไมแม่ถึงไว้ใจบังแจ๊ก
สเต้บอกว่าแม่ได้ปรึกษาคนใกล้ชิด
และสงสัยว่าคุณตังโมถูกฆาตกรรม
ก็อยากให้ทีมกฎหมายคนเดิมไปหาข้อมูลเพิ่ม
แต่คาดว่าคงไม่มีเวลาเพราะทำงานเชิงเดี่ยว

หลังรับดูแลคดี ตนเองยังไม่ได้คุยกับบังแจ๊ก
แต่ถือว่าเขามีเจตนาดีในการค้นหาข้อมูล
ส่วนสภาพจิตใจคุณแม่นั้นอารมณ์ดีขึ้น
แม้ว่าจะถูกสังคมโจมตีก็ตามค่ะ

เพราะคุณแม่เขาเป็นเจ้าของทรัพย์สิน
เพราะว่ามือถือก็ถือเป็นทรัพย์สิน
ส่วนที่คุณแม่ให้เนี่ยไม่ได้ให้ให้ไปเลย

ให้ไปกู้ข้อมูลที่มันถูกลบไป
ก็อยากให้ทางทีมกฎหมายเดิมเนี่ย

แต่เขาท่านคงไม่ค่อยมีเวลา

ไม่ได้ทำงานในเชิงคณะฝ่ายกฎหมายอย่างนี้เป็นต้น
แต่ทางเราเองก็จะตั้งทีมเป็นฝ่ายกฎหมายเลย
เป็นทางคณะในการรับผิดชอบทั้งคดีแพ่งคดีอาญา
เรื่องบังแจ๊กเนี่ยถือว่ามีประโยชน์นะฮะ
ที่เขาอุตส่าห์ไป ไปอะไรนะไปแกะแกะมือถือออกมาได้

ซึ่งเรากำลังตรวจสอบว่าข้อมูลนี้มันถูกลบเมื่อไหร่เวลาไหนนะฮะ
เมื่อเช้าก็คุยกันก็คุณแม่เขาก็อารมณ์ดีนะ
อารมณ์ดีแล้วก็ก็อยากมีความหวัง
แล้วก็อยากจะคืนความยุติธรรมให้กับลูกเขา
เพราะว่าคุณแม่เขาก็เคยคุยกับผมมาโดยตลอดว่า
ลูกเขาไม่ได้ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ
เขาก็พยายามหาข้อมูลไปแบบเงียบมาโดยตลอดในช่วงสามเดือนที่ผ่านมา
ณปัจจุบันคุณแม่ปักใจเชื่อว่าลูกสาวเขาถูกฆาตกรรม
เรื่องนี้มันก็มีอีกมุมหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะจากทนายตั้มเนี่ยค่ะสิทธาเบี้ยบังเกิด
ที่เมื่อวันก่อนได้วิจารณ์ที่คุณแม่ส่งมือถือให้บังแจ๊ก
บอกเป็นขบวนการเรียกรับผลประโยชน์
ซึ่งเรื่องนี้นะคะสสเต้บอกยืนยัน
ไม่มีเรื่องนี้และขอให้ทนายตั้มรับผิดชอบคำพูดค่ะ
รับผลประโยชน์อะไรคือทนายตั้มจะพูดอะไร

เพราะว่าตัวเองก็มีคดีเยอะอยู่แล้วนะฮะถ้าถ้าไม่ช่วยคดีแตงโม

ไม่มีไม่มีเพียงแต่ว่าตอนนี้คือต้องการกู้
กู้ภาพที่มันหายไปในช่วงเวลาสองทุ่มสิบ

เราก็ติดตามรอดูกันต่อไปนะคะ
สเต้บอกว่าเชื่อว่าพอมารับคดี

คงไม่มีใครมีอิทธิพลเหนือกว่าที่จะมาถ่วง คดีนี้ ได้ค่ะ คือเดิมทีเรา คุยกันอยู่แล้ว

เมื่อสักครู่นี้มีการอ้างถึงนะคะ
นายสิทธาเบี้ยบังเกิดพาดพิงพาดพิง

คุณแม่จะฟ้องแล้วเขาเป็นเพื่อนกันไม่ฟ้อง
นะคะ ทนายตั้มบอกว่าทราบว่าคุณแม่เนี่ยคุยกับบังแจ๊กมาตลอด
แต่ไม่คิดว่าจะส่งมือถือไปให้ทางเครื่อง
ว่าบางแจ๊กจะปล่อยภาพในมือถือออกมาอีก
ซึ่งอาจจะนำมาแบล็คเมย์คนที่เกี่ยวข้องกับคุณแตงโม
ไปฟังเสียงทนายตั้มวันนี้กันหน่อยค่ะ
ก็ไปเรื่องอะไรมาหลอกคนไทยว่าผ้าขาวเนี่ยส่งไปอเมริกา
แล้วบอกจะส่งกลับมาคืนให้ตรวจนี้จนวันนี้ยังไม่เห็นมีเลย
เนี่ยเราก็มามาเอาโทรศัพท์ไปได้
ซึ่งโทรศัพท์เครื่องเนี้ยมันก็เหมือนเป็นของที่สำคัญสำหรับน้องแตงโมเพราะในนั้นมันมีความลับหลายอย่าง ถ้าไปได้ไปตกสู่คนไม่ดีแล้วนะครับ ก็สามารถที่เอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไปแบล็กเมย์คนที่
เกี่ยวข้องกับน้องแตงโมได้ในอนาคตนะครับแล้วซึ่งผมมั่นใจว่า
แจ๊กมันทำแน่นอนนะครับรู้สึกเศร้าแล้วก็เสียใจนะครับ
ว่าอาจจะเป็นต้นเหตุของอาจารย์เดชาหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยอาจารย์เดชาได้ติดต่อมาจริงนะครับ